เป็นเรื่องขายอวัยวะเพศแต่เป็นของเสือดาว

ขายจิ๋มเสือดาวตากแห้ง
คุณอาจจะขัดเขินในการพูดใช่ไหม

โฆษณาของเขามาให้คุณผู้ชมได้ฟังจริง
เพราะว่าเขามีการประกาศ เขาเขียนแบบนั้นน่ะ
เขียนชื่อแบบนี้จริงว่าจิ๋มเสือดาวขาย
มีกลิ่นของแท้ดมแล้วด้วย
เอาไปทำแบบคุณสัยเอาไปทำศัยศาสตร์ได้อะไรเนี่ยนะ
นี่ค่ะคือแหม่มโพดำเอามาลงบอก

แล้วก็เนี่ยค่ะ จิ๋มเสือดาวตากแห้งแล้วมีกลิ่นอยู่
ผมรวมแล้วเอาไปทำเครื่องรางได้เลยครับ
นี่ที่ประกาศขายขายครับขายจิมเสือดาวตากแห้งแล้วมีกินอยู่

รับประกันจิ๋มเสือแท้ครับสนใจสอบถามได้นะครับ
นี่ฟิตกระชับระงับกลิ่นแฟนติดใจหน้าขาวใสไร้ผิวฝ้ามีออร่า

คือจิ๋มเสือดาวกับหน้าขาวใสนี่มันไม่ค่อยเข้ากันนะคะ

คือแหม่มโพดำเองเขาก็โพสต์ทำนองประชดประชันกับสังคม

สัตว์ป่ามากมายต้องมาสังเวยชีวิตเพื่อความโง่ของมนุษย์
อันนี้โค้ดข้อความแหม่มโพดำมานะ

คือเป็นการสะท้อนนะคะว่า ลองมาคิดดูกันหน่อยไหม
ว่าในแง่ของพื้นฐานความเป็นจริงของเหตุและผลเนี่ย

ของหนึ่งชิ้นเท่ากับต้องมีเสือดาวตายหนึ่งตัว

คนที่มีจิตใจดีพูดดีทำดีเป็นมงคลในตัวเองอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องรางแบบนี้หรอก
บางคนก็แสดงความคิดเห็นออกแนวเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อคือแบบนี้ก็ได้เหรอ?
มีคนขายของแบบนี้จริงเหรอ?
ทีนี้มีบางคนก็แสดงความเห็นเหมือนกันว่า
เพื่อผลทางด้านเมตตามหานิยม
เสริมเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามให้รักให้หลงค่ะ

เรื่องนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่รู้จริง
แต่ที่แน่ที่รู้ชัดเจนก็คือ
การกระทำแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพราะว่าเสือดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
คือเป็นสัตว์ป่าที่ห้ามล่าพยายามล่าห้ามค้าห้ามนำเข้าหรือส่งออก
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โดยอาจารย์วีรชัยสุทธิธานธวัฒน์อาจารย์ประจำคณะการแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
เกี่ยวกับการใช้อวัยวะสัตว์อย่างเสือไปทำยา
คือส่วนใหญ่เนี่ยพวกยาอะไรอย่างนี้ก็จะมาจากทางแพทย์แผนจีนใช่ไหมคะ
ตามความเชื่อเขาให้ข้อคิดเอาไว้นะคะบอกว่า
มีเพศรัชกรแพทย์จีนท่านหนึ่งจากสมัยถังไท่จง คือซุนซือเหมี่ยว
กล่าวถึงจัญญาบันทางการแพทย์ว่า
การดับชีวิตเพื่อต่อชีวิตไม่ใช่เป็นการบำรุงเลี้ยงชีวิตที่ดี

การเอาชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นจะเป็นคนสัตว์ก็ดี
เพื่อต่อชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่ผลดี
ไม่ได้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตเราที่ดี
แล้วจะเป็นจิ๋มเสือดาวจริงหรือเปล่าไม่รู้หลอกขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
มันเสือดาวมันเข้าใกล้ศูนย์พันก็คงไม่ได้หาง่ายอย่างนั้นหรอกคะ
เอาจิ๋มสัตว์ตัวไหนมาขายหรือเปล่า ไปเอาแค่อวัยวะส่วนหนึ่งมานะ
เหมือนพวกอุ้งตีนหมีอะไรนะครับ